วินาทีต่อไปนี้นะฮะครอบครัวของน้องลูกนุ๊กนะฮะจากจังหวัดกาญจนบุรีจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบโจทย์สี่ข้อเพื่อพิชิตเงินสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะสามารถคว้ากลับไปได้ไหม

บาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ปกตินี่คนที่นั่งเก้าอี้ตัวแรกนี่จะเป็นผู้อาวุโสที่สุดในบ้าน
จะเป็นเจ้าบ้านเลยล่ะนะฮะ
นี่ก็คือเจ้าบ้านในคนต่อไป
ทุกคนเตรียมตัวมามากน้อยแค่ไหนครับ

ตัวเล็กสุดแต่เตรียมตัวมามากสุดน่ะ
คำถามนี่ที่เรานำมาตั้งเนี่ยนะลูกก็เกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัวแล้วก็ต้องอาศัยความรักความสามัคคีของคนในบ้านเรานี่แหละ

พร้อมแล้วขอเชิญลูกนุ๊กมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ครับ

ทำยังไงดีจะลดการตื่นเต้น

หนูเป็นเด็กที่กล้าแล้วก็กล้าแสดงออกด้วยดี
แล้วลูกเรากำลังจะเป็นเจ้าบ้านในคนต่อไป

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
บ้านของเราเรื่องที่สี่นางสิบสอง
เรื่องที่ห้าวอเรย์บอล บ้านของเราค่ะ เรื่องบ้านของเราครับ

ความสะอาดลูก แล้วลูกนุ๊กเคยเคย พี่น้อยหนากับพี่ลูกน้ำค่ะ
กวาดบ้านไหม เคยช่วยพี่ใช่ไหมมันมีปฏิทินอยู่ เคยค่ะ
อันนี้ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของบ้านเนี่ย
ฏิทินเนี้ย อยู่ตรงข้างโทรทัศน์ค่ะ แล้วใครเป็นคนได้มาปฏิทินเนี้ย
ย่าค่ะ ย่าเอามาย่าเป็นคนติดหรือปู่เป็นคนติด ปู่เป็นคนติดค่ะ
ปฏิทินนี่มีรูปอะไรอะลูก รูปอเจ้า ก็รูปอเจ้าค่ะ
เจ้ามาคู่เลยเหรอลูก ใช่ไหม แล้วเราได้ดูไหมละครเรื่องนี้ ค่ะ ค่ะ
เคยดูไหม เอาละลูกเรื่องบ้านของเราเกี่ยวกับปฏิทินที่หนูเห็นนี่แหละลูก เคยค่ะ
สมาธิดีนะครับเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เบลล่า รานี ใส่แหวนที่นิ้วใด มีรูปขึ้นให้หน้าจอคำถามนะครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งนิ้วชี้ตัวเลือกที่สองนิ้วกลาง
ตัวเลือกที่สามนิ้วนางตัวเลือกที่สี่นิ้วก้อย

ตัวเลือกที่สามนิ้วนางครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเนสขึ้นมาตอบครับ

ขอเชิญน้องเนธมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ลูกนุ๊กเขาเลือกไข่ไก่ให้หนู

เห็นบอกว่าที่บ้านเลี้ยงไก่ด้วยเหรอลูก

ยายกี่ตัว สามสิบหกตัว

มีตัวเมียกี่ตัวลูก
ยะ สามสิบหก

ครบสาม สามสิบหกตัวครับ

ค่ายแผงละเก้าสิบครับ
แผงนึงเหรอมีกี่ฟองครับในแผงหนึ่ง
อื้อ

สามสิบ สามสิบครับ
เนสสมาธิดีนะลูก
เรื่องไข่ไก่นะพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
โอ้โฮ

ฟองที่วางอยู่เรียงลายกันอยู่เนี่ยนะเขาจะมีในรังนู่นแล้วข้างหน้านู้นคือแผงลูก
แผงไข่ที่เดี๋ยวให้หนูเก็บแล้วเอาไปไว้ที่แผงนั้นเพราะฉะนั้นหกแผงเนี่ยแผงหนึ่งสามสิบฟอง
หกแผงก็ร้อยแปดสิบฟอง เก็บคนเดียวไหวไหม ไม่ไหวครับ
ต้องการผู้ช่วยไหมลูก ต้องการผู้ช่วยอยากได้ใครมาช่วยบ้างอะ ต้องการครับ
พี่น้อยนาครับ พี่ลูกน้ำ แล้วก็พี่ลูกนุกครับ แล้วก็นโมครับ
เอาพี่น้องเราหมดเลยเหรอ ให้มาช่วยเหรอ อ้าวขอเชิญพี่ๆน้องๆมาครับ ครับ ครับ
มาเป็นผู้ช่วยมา มามามามา ได้ได้ได้
ได้สิกล้าขอลุงก็กล้าให้ลูกมา ฟังกติกาให้ดีนะลูก
และกฎิกาสำหรับเรื่องนี้นะครับคือเก็บไข่ไก่เรียงใส่แผงให้ได้หกแผง
ร้อยแปดสิบฟองภายในเวลา สามนาทีครับ
ผมเก็บไข่ทุกเช้าครับ ถือเองหมดเลยครับ ไม่แตกสักฟองเลยครับ
พร้อมไหมจ๊ะ พร้อมจ้ะ ถ้าพร้อมแล้ว สามนาทีนะลูก

อาชญาปรากรุษกำลังกลับดันด้วยกิน

ไอ้โบยิ้มมาเยอะ
เฮ้ย นโม
สตาร์ทมานายก็ล้มเลยอะ

ไข่ลวก หอย

นั่นหมายถึงว่าภารกิจของเราสำเร็จนะลูก

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่ลูกน้ำขึ้นมาตอบครับ

ทำไมเลือกพุ่มพวงดวงจันทร์ให้กับพี่ลูกน้ำ
เขาโตแล้วเขาน่าจะรู้ครับ
เข้าโตแล้วเขาน่าจะรู้

ถ้าอย่างนั้นขอเชิญลูกน้ำมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องเขาเลือกเรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์ให้กับหนูอะลูก
จริงในใจลูกน้ำอยากตอบเรื่องอะไร

แล้วลูกน้ำรู้ไหมว่าในบ้านใครชอบพุ่มพวงดวงจันทร์

เอาล่ะยังไงหนูก็คงต้องตอบนะลูกน้ำนะ
สมาธิดีเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ของพุ่มพวงดวงจันทร์ที่เริ่มใช้ในการประกวด
ร้องเพลงตอนอายุแปดขวบตัวเลือกที่หนึ่ง น้ำพึ่งณไร่อ้อย
ตัวเลือกที่สองน้ำพึ่งเสียงสุพรรณตัวเลือกที่สามน้ำพึ่งจิตหาร
ตัวเลือกที่สี่น้ำพึ่งดวงจันทร์
ปกติหนูชอบเพลงเคป๊อปค่ะ ที่หนูรู้จักเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์
เพราะย่าอ้อยและนุกเกอร์ชอบฟังเพลงนี้และก็ร้องเพลงค่ะ
ตัวเลือกที่สองจ้ะ น้ำผึ้งเสียงสุพรรณ
ตัวเลือกที่สองน้ำพึ่งเสียงสุพรรณครับ
สามข้อผ่านไปลูกน้ำจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พี่น้อยหน่าจ้ะ แล้วจะเลือกเรื่องไหนพี่น้อยหนาขึ้นมาตอบครับ
เรื่อง วอลเลย์บอลนะ ทำไมเลือกเรื่องวอลเลย์บอลให้พี่น้อยหน่าครับ
พี่น่าเป็นนักกีฬา วอลเลย์จ้ะ เออนี่ต้องวิเคราะห์แบบนี้ลูก
เชิญน้อยหนามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้อยนาเล่นมากี่ปีแล้ว เริ่มซ้อมมาตั้งแต่ป ห้าจ้ะเล่นมาห้าปีได้แล้ว เป็นนักกีฬาของโรงเรียนด้วย
จ้ะ ไปแข่งระดับไหนละ ระดับกลุ่มจะไล่ไล่ไล่โรงเรียนมาแข่งกัน
ของที่เราไปอะลูกโรงเรียนเราได้ที่เท่าไหร่ นี่ ที่หนึ่งจ้ะ
ชอบนักกีฬาวอเล็กบอลทีมชาติคนไหนบ้าง ชอบปลื้มจิตจ้ะ
รู้ไหมว่าปลื้มจิตเป็นคนจังหวัดไหน จังหวัดอ่างทองครับ ไม่รู้จ้ะ

เอาละตั้งใจให้ดีนะเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
นักกีฬาวอเล็กบอลทีมชาติไทยคนใดที่ไม่ได้เล่นตำแหน่ง
ลิเบโลหรือตัวรับอิสระตัวเลือกที่หนึ่งปิยนุชแป้นน้อย
ตัวเลือกที่สองพรพันธ์เกิดปลาดตัวเลือกที่สามสุพัตราไพโรธ
ตัวเลือกที่สี่ที่คำพรช้างเขียว ตัวเลือกที่สองจ้ะ พรพันธ์เกิดปราดจ้ะ
ตัวเลือกที่สองพรพันธ์เกิดปราศครับ
ขอให้โชคดีนะครับสี่ข้อผ่านไปแล้วครับคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาเอาใจช่วยนะฮะครอบครัวของลูกนุ๊กจากจังหวัดกาญจนบุรี
จะสามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งหมดสี่ข้อเลยหรือไม่
จะได้รับเงินหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านหรือไม่เป็นกำลังใจกันในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ใครเป็นคนทำไข่แตกนะลูกใบหนึ่ง เดี๋ยวเอาที่นโมใช้นะลูก หนูจ้ะ
เดี๋ยวนโมมาใช้ทางรายการด้วยใบหนึ่งนะลูกนโม
เก็บไข่ไก่เรียงใส่แผงให้ได้หกแผงจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบฟองภายในเวลาสามนาที